คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ค่ะเราต้องไปดูไม่รู้ว่า
คือชาวบ้านเขาเชื่อว่ามันเป็นเรื่องความอาถรรพ์
เพราะมีผู้ชายคนนึงนี้เขาเข้าไปหาเห็ดในป่าที่เพชรบูรณ์แล้วก็หายตัวไป
หายตัวไปวันอาทิตย์วันจันทร์เมื่อวันอังคารเนี่ยเดินออกมาจากป่าเองนะ
แล้วเขาบอกด้วยทีมค้นหาที่เข้าไปหาในป่าเอาจริงผมเห็นนะ
แล้วทำไมฝ่ายค้นหาถึงมองไม่เห็นผมพอเขาตะโกนเรียกมาฝ่าย
ฝ่ายค้นหาเรียกมาเนี่ยนะ คือผมก็พยายามตอบไปอะแต่ฝ่ายค้นหาไม่ได้ยิน
นี่แหละชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะเพราะอะไรมีอะไรมาบังตาหรือเปล่า
มันเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องอาถรรพ์หรือเปล่า
เขาเปิดเผยให้ฟังค่ะเรื่องราวชวนขนหัวลุกนี้เนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นกับนายสุริยะกองหาโคตรอายุ สามสิบแปด ปี เป็นชาวบ้านหมู่สิบ
ที่บ้านเกาะบรเพชรที่อำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
เข้าป่าไปเนี่ยเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะ
พอตอนเช้าวันรุ่งขึ้นญาติหาไม่เจอใช่ไหม
เอ่ยชาวบ้านเอ่ยก็ออกกันค้นหาทั้งวันเลยไม่เจอตัว
จนมาประมาณตีหนึ่งครึ่งของวันอังคารเนี่ย
ตัวนายสุริยะเดินออกมาเองมาถึงบ้านได้อย่างปลอดภัย
แต่ว่าโอ้โหตอนมาถึงเนี่ยก็อ่อนเพลียเลยนะคะ
ญาติญาติพอมาถึงก็เอาน้ำเอาท่าให้ดื่ม
พาไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็มาผูกข้อมือเรียกขวัญ
ตัวนายสุริยะเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าผมเนี่ย
เข้าป่าไปจะไปหาเห็ดทีนี้จังหวะที่ผมจะกลับออกมาเนี่ย
เหมือนมีอะไรมาดนใจให้ผมกลับเข้าไปในป่าอีก
แล้วตอนกลางวันเนี่ยนะผมก็พยายามจะกลับบ้าน
แต่ก็เดินวนกลับไปที่เดิมเดินเท่าไหร่ก็กลับไปที่เดิม
ยังเห็นอยู่เลยเพื่อนที่มาตามหาตัวผม
แต่ทำไมเพื่อนไม่เห็นผมผมก็ตะโกนร้องเรียกเพื่อนไป
เอาเพื่อนไม่ได้ยินเขาถามอะไรมาผมก็ตอบกลับไปตลอดเลย
แต่เหมือนกับทางทีมค้นหาทางเพื่อนไม่ได้ยิน
ช่วงบ่ายวันจันทร์ค่ะเขาก็พยายามเดินออกไปที่
บริเวณที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าป่าช้าเก่าแล้วเห็นเด็กผู้หญิงนะ
อันนี้ที่เขาบอกนะเห็นเด็กผู้หญิงสูงสักประมาณเมตรหนึ่ง
ผิวดำสนิทเลยสวมเสื้อผ้าสีดำยืนดักอยู่บนถนน
ตอนนั้นเนี่ยก็มีคนรู้จักนะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา
แต่ทีนี้คนนั้นเนี่ยเขาดูมองไม่เห็นอะ อ้าวทำยังไงต่อ
คุณสุริยะก็เลยเดินลัดไร่ข้าวโพดย้อนกลับเข้าป่าทางเดิม
ช่วงกลางดึกคิดถึงลูกมากเลย
แล้วจู่กลางดึกคืนนั้นลมมันก็พัดกระโชกแรง
แล้วมองเห็นไฟสามดวงคุณสุริยะเขาก็เลยเดินตามดวงไฟออกมา
มาถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะน้าสาวเนี่ยเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าอุ้ยก่อนที่สุริยะจะมาถึงบ้านเนี่ย
หมอดูบอกเลยว่าสุริยะไปปัสสาวะรถหัวเจ้าที่ตรงจอมปลวก
ก็เลยมีการไปจุดทูบขอขมาจนประมาณตีหนึ่งครึ่งนี่แหละค่ะ
นายสุริยะก็เดินกลับมาบ้านอย่างปลอดภัยแล้วพอกลับมาบ้านมีการผูกข้อไม้ข้อมือ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วเนี่ยนะคะ คือเขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้
ครอบครัวก็จะไปทำพิธีขอขมาเดี๋ยวนายสุริยะจะไปด้วย
เดี๋ยวจะเอาเหล้ากับไก่ไปเส้นไหว้เจ้าที่ต่อไป
ครอบครัวก็ถามนะตอนอยู่ในป่ามันเป็นยังไง
นายสุริยะก็เล่าช่วงหนึ่งบอกว่าตอนอยู่ในป่านะ
มันเหมือนรู้สึกว่ามีใครพาเขาเดินขึ้นไปบนเขา
แล้วปล่อยเขาอยู่ใต้พุ่มไม้ขนาดใหญ่ และใต้พุ่มไม้ขนาดใหญ่ตรงนั้นนะคุณอืม
ฝนและแดดก็ไม่สามารถสาดส่องลงมาได้
ใช่ตรงนั้นเป็นย่า เขียวขจีไงเออ พื้น เนี่ยก็เป็นหญ้าเขียวขจีนุ่มนอนสบายเลย
เขาเลยนอนอยู่ตรงนั้นนานแสนนานเลย
ใช่ ก็นี่แหละเขาก็บอกว่ารู้สึกแปลกใจไง
ที่ก่อนหน้านี้ทำไมนะถึงจำทางกลับบ้านไม่ได้
ทั้งที่ป่านี้ผมรู้จักเป็นอย่างดี
ปกติผมหลับตาเดินยังได้เลย
แต่ทำไมเดินแล้วก็ไปวนที่เดิมอยู่